จากน่านนะคะเราไปต่อกันที่เพชรบูรณ์บ้างค่ะ กรณี สิบเจ็ด รีสอร์ทที่ภูทับเบิกนะคะ
ล่าสุดทางด้านในอำเภอลมเก่าก็ให้เจ้าหน้าที่นำประกาศไปติด
เป็นการขีดเส้นตายแล้วนะคะว่าให้ สิบเจ็ด รีสอร์ทภูทับเบิก
มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างรวมถึงย้ายออกขีดเส้นตายภายในวันศุกร์หน้าค่ะ
นายชาญชัยสอนศรีวิชัยในอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
นำประกาศไปติดแจ้งเตือนให้ผู้ประกอบการรีสอร์ท
ที่ภูทับเบิกจำนวน สิบเจ็ด แห่งที่ยังคงฝ่าฝืน
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งในการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่ป่าไม้
มีการสนที่กำลังร่วมกับทหารและฝ่ายปกครอง
เข้าติดตามคำสั่งเข้าประกาศเข้าติดตามติดประกาศตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เพื่อแก้ปัญหาการครอบครองและการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก
โดยให้เจ้าของรีสอร์ทจำนวน สิบเก้า แห่งค่ะ
ที่ถูกสารพิพากษาสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ดำเนินการลื้อถอนและขนย้ายสิ่งของออกภายใน สามสิบ วัน
ก่อนที่จะครบกำหนดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากครบกำหนดเจ้าหน้าที่ก็ได้ขีดเส้นตาย
เตรียมเข้ารื้อถอนภายในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้
โดยได้เข้าไปติดประกาศเพื่อแจ้งเตือน
และบอกให้ทราบถึงกำหนดการที่เจ้าหน้าที่จะสนธิกำลัง

โดยให้ผู้ประกอบการเตรียมเก็บข้าวของหรือว่าทรัพย์สินต่างออกให้เรียบร้อย
พร้อมกับถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
หลังปิดประกาศจนครบทั้ง สิบเจ็ด แห่ง
เจ้าหน้าที่จึงเดินทางกลับโดยที่ไม่มีการขัดขวางแต่อย่างใดนะคะ